อีกหนึ่งคลิปเป็นเรื่องในออนไลน์มีการแชร์ภาพหนุ่มผมยาวไปท้าต่อยตำรวจ
เหตุผลที่เขาท้าเป็นเพราะอะไรไปชมคลิปเลยครับ
นี่ฮะเหตุเกิดที่ร้านทองแห่งหนึ่งที่กรสินครับนี่นี่ของขึ้นแล้วหัวร้อนแล้ว
จะต่อยไหมล่ะเดินย่ามเข้ามาแบบนี้แหละฮะ
หนุ่มผมยาวคนนี้อาการโวยวายท้าต่อยตำรวจนะครับกลางร้านเลยนะฮะ
ท้ากันไปท้ากันมาผลักอกกันแบบนี้ครับกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย
จับใจความสิ่งที่เขาพูดคุยกันได้ว่าผมมาร้านนี้แล้วสองครั้งนะ
ตำรวจมาด่าผมทำไมตำรวจบอกว่าไม่ได้ด่าครับ
สุดท้ายหนุ่มผมยาวของขึ้นท้าทายต่อยตำรวจก่อนเลย
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ทำเพราะว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ใส่ชุดตำรวจอยู่
หนุ่มผมยาวนัดล่วงหน้าวันไหนนัดมาเลยนะฮะ
เรื่องต้นก็ทราบว่าหนุ่มผมยาวรายนี้ถูกตำรวจทักว่าท่าทางเหมือนโจรนะ
ทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะแล้วเกรงว่าจะมาหลอกขายเพชรหรือเปล่า
้อแมวหรือเปล่าของที่มาขายเนี่ยนะฮะผู้ชายคนนี้เข้ามาที่ร้านสองรอบแล้ว
รอบแรกเมื่อวันก่อนคาดว่าจะไปสืบราคา
วันนี้เอาของมาขายทางร้านกับตำรวจก็สงสัยว่าเป็นโจรหรือเปล่า
อืมนะทำลับลับล่อล่อชอบพิกงพิกลอะไรแบบนี้นะชอบมาพากล
ก่อนจะท้าทายก็ต่อยกันเหมือนแบบจะต่อยกันในคลิปแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายก็ยังไม่ทราบว่าของที่เขามาขายนั้นเป็นของจริงของปลอม
เพราะว่ายังไม่ได้มีทางซื้อกันแต่ว่ามีการท้าต่อยกันซะก่อนกับตำรวจนะครับ